พาลงใต้ไปที่จังหวัดสงขลาก่อนเลยกันแล้วกันครับ
เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับสาวร้านทำเล็บครับ
บอกว่ามีผู้ชายเนี่ยท่าทีเหมือนคนหลอนฮะ
คุกคามถึงร้านบางวันยืนควงมีดอยู่หน้าร้าน
วันดีคืนดีครับไปบอกกับพนักงาน
เด็กในร้านบอกว่าขอข่มขืนหน่อยได้ไหม

ยังเอาผิดเขาไม่ได้ยัง จับเขาไม่ได้ อ้าว
เธอก็เลยคาใจว่าต้องรอให้เขาก่อเหตุก่อนจริงใช่ไหม
ถึงจะจับได้ดูเหตุการณ์ครับ
วันเลยค่ะ เฝ้าหน้าบ้านทุกวันเลยทุกเวลาเลย ในมือเขามีมีดนะคะนั่นค่ะ เออนั่นมีดปอกผลไม้นะคะ มาทุกวันเลยค่ะ มาจนน่ารำคาญค่ะก่อกวนนะคะ
ณเดชน์ คุกิมิยะ เห็นว่าเป็นตำรวจเก่านะคะ แจ้งสายตรวจไปหลายรอบแล้วค่ะ แต่บอกว่าตำรวจสายตรวจบอกว่าจะต้องมีหลักฐานก่อนค่ะ ไม่งั้น ไม่งั้นก็จะเอาไปไม่ได้นะคะ ตำรวจไม่กล้า นี่ครับ อัดคลิปเอาไว้แบบนี้เลยครับ สาวเจ้าของร้าน มา
ทำเล็บครับอยู่ในพื้นที่ถนนราชอุทิศหนึ่งในพื้นที่ตัวเมืองสงขลาเธออัดคลิปแบบนี้แล้วแชร์ลงโซเชียลเลยครับเธอบอกว่าเจอคนมาคุกคามท่าทางคล้ายกับคนหลอนยา มาที่หน้าร้าน
อยู่บ่อยครับนี่ฮะมายืนควงมีด
เหมือนโชว์กายกรรมแต่คนอื่นเขาไม่สนุกด้วยครับ

ล่าสุดอัดคลิปเมื่อ สิบแปด ตุลา

แล้วมาแบบนี้อยู่หลายต่อหลายครั้ง
เอามีดปอกผลไม้มายืนควงเล่นฝั่งตรงข้ามหน้าร้าน

ผู้ชายคนนี้มาก่อกวนที่ร้านอยู่แทบทุกวัน

บางวันนะครับเดินเข้ามามา คุยกับ พนักงานร้าน ทำเล็บของเธอเนี่ย คิด ว่าเป็นตำรวจ เก่านะ

แล้วเท่าที่เจ้าของคลิปสืบค้นมา
บอกว่าผู้ชายคนนี้ไม่ใช่คนเร่ร่อนนะครับ

แล้วมีอาการแปลกเพราะน่าจะเสพยาจนหลอน
แล้วก็มีข้อมูลด้วยนะครับที่เขาบอกในคลิปว่า
เหมือนจะเป็นตำรวจเก่าหรือเปล่า
พ่อก็น่าจะเป็นอดีตตำรวจด้วยหรือไม่
เคยแจ้งตำรวจสายตรวจไปแล้วหลายครั้ง
แต่ว่าตำรวจบอกว่าเอาผิดเขาไม่ได้
ความผิดยังไม่เกิดยังจับตัวไปไม่ได้
หรือว่าเกรงใจพ่อของผู้ชายคนนี้
ที่มีข้อมูลว่าเป็นอดีตตำรวจหรือไม่อย่างไร

ทางตำรวจสายตรวจอ้างว่าต้องมีหลักฐานก่อน

คือต้องให้เขาเอามีดมาแทงใครก่อนเหรอ

หรือจะต้องให้เขามาข่มขืนคนก่อนแบบที่เขามาขออย่างนี้เหรอ?
อนคุณตำรวจในพื้นที่ช่วยตรวจสอบหน่อยฮะ
ถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวรายงานให้ทราบต่อไปครับ